กลับมาเจอกันนะฮะห้าโมงสี่สิบ
เจ็ดนาที วันนี้พี่มดแต่งตัวน่ารักจังเลยอะแบบมีความกะลา

ไม่ได้ทำงานไงตื่นเที่ยงครึ่งไง
ก็เลยแต่งตัวอย่างนี้บ้างไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ

ใช่ ค่ะ ตั้งแต่ เช้า มาก ค่ะ มากจริงๆ
วันนี้เหมือนศุกร์สิ้นเดือนอะกำลังจะสิ้นเดือน

แต่แบบรถติดในทุกสถานที่จริง
แล้วก็คนก็ออกมาใช้ชีวิตกันอย่างเต็มสตรีมากเหมือนกัน
ยิ่งโซนหนูคือมีไทเฟคด้วยเมืองทอง
โอ้โหช่วงนี้คนมันอยากเดินทาง
แต่ไทเฟรกเขาบอกว่าเป็นงานที่คนอยากไปเยอะมาก
เยอะแม่ของกินเยอะ การกินไงเนอะ

ข้าวสารแต่ละจังหวัดมันไม่เหมือนกันนะ

อะไรอย่างเงี้ยพี่เพิ่งมีความรู้นะเนี่ย
เพิ่งมีความรู้เรื่องข้าวสารเราไม่ใช่แบบกินไปเรื่อยอะ จริง

ข้าวที่กินแล้วไม่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลก็มีแล้วนะ

แต่คนนี้เขาบอกว่าอีกหน่อยนวัตกรรมใหม่ข้าวไม่เปลี่ยน
มันทำได้ไงวะ พี่ จี เอ็ม โอ เหรอ
เพราะส่วนใหญ่ตอนนี้คนก็ไปหันไปกินข้าวกล้อง
อะไรอย่างนี้เพื่อที่จะไปลดตรงส่วนนี้ลง

เสกผีมันตายไหมแม่ สารเสกอะ ผีมันจะ

ผีมันกลัวน้ำตาลเหรอ ที่เสก

จากกลัวน้ำตาลแล้วตอนนี้ใครยังกลัวโควิดกันอยู่ไหมคะ
เพราะเขาบอกเลยว่าคนที่ยังไม่เป็นครู

สถานการณ์ช่วงนี้เขาบอกว่าคนที่ยังไม่เคยเป็นโควิดช่วงนี้

คือในแพทยงก็มีการออกมาบอกค่ะ

แล้วกำลังจะเข้าสู่ช่วงฤดูฝน
อย่างเป็นทางการการระบาดของโรคทางเดินหายใจ

หลังจากนั้นมันจะค่อยลดลง

ในเดือนมกราถึงกุมภาพันธ์ปีหน้า

ประชากรส่วนใหญ่จะติดเชื้อ
ความรุนแรงของโรคจะลดลงอย่างที่เราบอกกันไป
สำหรับผู้ที่เป็นโนวิดทั้งหลาย

ในช่วงนี้มากขึ้น จะเหลือผู้ที่ไม่เคยเป็นจริงๆน้อยลงมากๆคุณหมอบอกน้อยลงมาก มันดูเหมือนแบบ Survivor แบบว่าซอมบี้อย่างนั้นไหมมันก็จะเหลือมนุษย์อยู่น้อยลงน้อยลง เขาจะมี ๆเออ เขาจะมีให้โล่ไหมให้รางวัลอย่างเงี้ย ที่อยากได้โล่ใช่ไหม ถือว่าเป็นการดูแลตัวเอง
ดีมากอะไรอย่างนี้เนาะภาพรวมของคนที่ร่างกายแข็งแรงอาการจะน้อยค่ะ
และความรุนแรงที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษจะอยู่ในกลุ่มที่เปราะบาง

ในเด็กเล็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ
หรือว่าคนที่แบบมีโรคประจำตัวอะไรอย่างนี้
กลุ่มนี้จะต้องให้ความสำคัญในการป้องกันแล้วก็รีบรักษาให้เร็วที่สุด

เราเราลืมคำว่ายาต้านไวรัสมาสักพักนึง

ถ้าสมมุติเป็นครั้งแรกพี่ว่ามันยังอันตราย

แต่พวกเราอะมันผ่านมาแล้วไง ที่เคยเป็นแล้วอะไร

เหมือนร่างกายมันเคยรู้จักบ้าง

บางคนก็บอกโอเคช่วงนี้ถ้าเกิดมีอาการ

อาจจะวันหนึ่งสองวันสามวันตรวจมาอีกทีนึง

ทุกออฟฟิศเกินยี่สิบสามสิบคนทุก

เขาก็บอกว่ากลับมาตรวจตรวจอีกสักครั้ง

เป็นครั้งแรกโอเคอาการอาจจะไม่มากแต่ครั้งที่สองเป็นเยอะก็มี
เป็นเยอะแบบเชื้อลงปอดเลยก็ยังมีดังนั้นก็ต้องดูแลตัวเองเรื่อย
วันทุกคนก็กลับมาใช้เวลาชีวิตปกติละ ใช่

ใช่ก็ คือให้ดูแลตัวเอง ใส่ หน้ากากเพราะว่า เขาไม่ได้ให้ กักตัว ใช่ ใส่ แมสและแยกเนาะ

แต่เขาพูดว่าถ้าจำเป็นจริงแบบว่าหยุดไม่ได้อะไร
ก็ออกมาได้แต่ว่าให้ระมัดระวังรับผิดชอบต่อสังคม
ไข้หวัดใหญ่อะ ไข้หวัดใหญ่ก็เราบางทีอะมันถ้าสมมติประชุมสำคัญมันก็ต้องออกมาประชุมอะ ใช่ใช่

แต่อีกหนึ่งเรื่องที่คนติดตามกันมากมายจริง

ว่านายกคนที่สามสิบจะชื่อพิธาหรือเปล่า

สามสิบเขาเปลี่ยนเป็นแบบว่า

แต่ประธานสภาตอนนี้ก็คือเป็นเป็นเรื่องที่จะต้องแบบ

บอกแล้วว่าน้ำหนักลง สี่โลผอมมาก น้ำหนักแกลงไปสี่
น้ำหนักคุณทิมเนี่ยลงไปสี่กิโล
บางคนเอารูปตอนสมัยเป็นนายแบบไปให้คุณทิมดูก็บอกอ๋อตอนนั้นน่ะ
ผมอยู่อุตสาหกรรมบันเทิง ผมก็ฟิตหุ่น
แต่ตอนนี้เขาใช้คำว่าอุตสาหกรรมบันเทิง แต่ทุกวันนี้เหรอครับ
หุ่นอย่างนั้นมันไม่มีเหลือแล้ว น้ำหนักลงไปสี่กิโล
แล้วก็เขาก็บอกว่าเอาละมันวันนี้อาทิตย์หน้าเข้าสู่อาทิตย์ที่สามแล้วนะ
ใช่ค่ะ มันสิบสี่วันผ่านไปอย่างรวดเร็วแล้วนะจบอาทิตย์นี้
อาทิตย์ที่สามจะมีความคืบหน้าอะไรบ้างไหมเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาล
ซึ่งวันนี้คุณพิธาริมเจริญรัฐ ต้องใช้คำว่าคานดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ
เขาโพสต์เฟซบุ๊คถึงกรณีตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
จริงแล้วเมื่อวานนี้คุณหมายสิริกัญญาเขาออกมาพูดแล้ว
ว่าความจำเป็นจริงแล้วเนี่ยที่พักเก้าไกรจะต้องเป็นประธานสภาผู้แทนรัศดร
เพราะประธานสภาผู้แทนรัศดรเนี่ยจะเป็นคนแบบอะยติ

นับองค์ประชุมไหม ถูก อัน ควบคุมอะเนาะ

เขาบอกถ้าสมมุติไม่ใช่ของพักเก้าไกร
แล้วไอ้สิ่งที่หาเสียงมาร้อยวันแรก
นโยบายเกี่ยวกับว่าหนึ่งเกณฑ์ทหารล่ะ

หรือแม้กระทั่งที่คนจับตามองกัน

นั่นคือหนึ่งร้อยวันแรกของก้าวไกลนะคะน้อง

สักนายกพิธาขึ้นดำรงตำแหน่งสิงหา

ถูกต้องไหมครับประมาณกลางสิงหา
กัญญาตุลาพฤศจิกาต้องสี่ร้อยห้าสิบบาทแล้ว

มันจะต้องเป็นของก้าวไก่

อย่ากินรวบสิ อย่ากินรวบสิแบ่งสิ

คุณชวนหลีกภัยก็ไม่ได้เป็นเป็นเป็นเป็นเป็น
พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็น แกนนำจัดตั้งรัฐบาล ไม่ได้เป็น

แต่อันนี้คือก็ต้องดูกันต่อไป
มันเกิดความขัดแย้งปรากฏมีคุณปุ่น

เป็นความขัดแย้งแก้วแตก

ก็มีทวิตเตอร์เดือดกันกลางค่ำกลางคืนเลยแหละ

เรามาที่ประธานสภาหลังจากเกิดความขัดแย้ง

ระบุว่าเรื่องประธานสภาที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย

ของพักร่วมรัฐบาลที่เล็กมาก
ทิมบอกอย่างนั้นคุณทิมก็บอกอย่างนั้น
ถ้าหากเทียบกับภารกิจที่ประชาชนมอบความไว้วางใจ
ให้กับพักเก้าไกรพวกเราเขาว่างั้นนะครับ

ดังนั้นพักร่วมรัฐบาลณตอนนี้
จะต้องจับมือเกี่ยวแขนกันไว้ให้มั่นคง

ณวันนี้บางคนก็บอกว่าอ้าวระวังนะ

เออ เดี๋ยวอำนาจเก่ากลับมานะว่าอย่างนี้

เขาไม่แต่เขาก็ทำหน้าที่ของเขาใน
เพราะเขายังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่

ตอนนี้ทางด้านเขายังเป็นนายก

เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประชุมสาธารณสุขอยู่เลยนะ
เขายังเป็นคณะรัฐมนตรีรักษาการทั้งชุด

คุณพิทาบอกแล้วว่าพักร่วมรัฐบาลเราเนี่ย
จะต้องจับมือเกี่ยวแขนกันไว้ให้มั่นคง
เพื่อทำภารกิจยุติสืบทอดอำนาจรัฐประหาร

กลับสู่ประชาธิปไตยให้สำเร็จจงได้
พวกเราต่างทราบวิถีคิด

ของทุกฝ่ายชัดเจนแจ่มแจ้ง

ดังนั้นผมขอให้เรื่องตำแหน่งประธานสภา

อีกครั้งหนึ่งวันนี้คุณทิมก็พูดว่าเรากลับมาคุยกันไหม

ผ่านตัวแทนแต่ละพัก
ในวงเจรจาน่าจะเป็นเวทางออกที่ดีที่สุด
ตอนนี้ขอให้ทุกพักเนี่ย
เดินหน้าทำงานเพื่อปรับจูนโยบายร่วมกัน

อย่างของเพื่อไทยเขาเป็นดิจิทัลคนละหมื่น

มันเกิดขึ้นจริงเพราะทางก้าวไกรเขาก็หาเสียงเขาไว้เยอะเหมือนกัน
เพื่อให้มีการจัดตั้งรัฐบาลอย่างแรกเนี่ย
มันมีกรอบเวลาแค่หกสิบวันนะฮะ
เราจะต้องจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ

ประชาชนนะคะ โอ เค ประชาชน ไปเคารพ ธงชาติกัน ก่อนไหม

ตอนนี้คนก็ไปดูสวเหมือนกัน
จากตอนนี้สวเป็นที่น่าจับตามอง
ใช่เพราะไหนจะเรื่องโหวตนายกสองร้อยห้าสิบสว.
ซึ่งก็มีคนที่ออกบอกจุดยืนชัดเจนแน่นอน

ยังไงก็ไม่โหวตให้ทีมพิธา
หนึ่งในนั้นคือสวกิตติศักดิ์

ทำไมอยู่สวกิติศักดิ์รัตนวราหะ

เป็นกรณีก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมือง

ชายชุดดำไปบุกยึดวัดฮิรัญญาราม

แล้วก็มีการบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายพระสงฆ์คนงานของวัด
แล้วก็วัยยาวัชกรที่อยู่ในกุฏิจนบาดเจ็บกันไปหลายราย
ตั้งแต่หกเมษายนที่ผ่านมา
แล้วอยู่ตำรวจก็หงายการ์ดบอกขอสารออกหมายจับ
สวกิติศักดิ์รัตนวราหะเพราะไปเจอความเชื่อมโยง
เกี่ยวกับกลุ่มชายชุดดำนี้
แต่ว่าศาลยกคำร้องหมายจับบอกให้ออกหมายเรียกแทนนะคะ
ซึ่งสวกิติศักดิ์เองก็บอกว่ายินดีที่จะเข้าพบพนักงานสอบสวน
แล้วก็บอกเลยว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แก๊งนั้นเขายกพวกทะเลาะกันเองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลย
เชื่อเลยว่าเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องการเมืองอยู่เบื้องหลัง

พลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ต้องออกมาชี้แจงว่าสำหรับเคสที่มีชายชุดดำบุกยึดวัดหิรัญญารามเนี่ย
มีการออกหมายจับผู้ก่อเหตุ ยี่สิบเอ็ด คน

พอสักถามดูก็ปรากฏว่าอ้าวมันมีการซัดทอดไง
ว่ามีคนใช้ให้กลุ่มนี้เข้าไปก่อเหตุ
ตำรวจเขารวบรวมพยานหลักฐานจนมั่นใจแล้ว
ถึงได้ไปขอสารจังหวัดพิจิตรออกหมายจับผู้สั่งการ
สารพิเคราะห์แล้วเพราะว่าผู้ที่ถูกขอหมายจับเนี่ยมีหลักฐานที่พักชัดเจน
ก็เลยเปลี่ยนให้ออกเป็นหมายเรียกมาพบเจ้าหน้าที่

ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าบิ๊กโจ๊กมั่นใจขนาดไหน

จริงจริงหมายเรียกครั้งแรกถ้าไม่มาจะออกหมายเรียกครั้งที่สอง
แต่อุ๊ยบิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่ขอเรียกครั้งที่สองด้วยนะ
ถ้าหมายเรียกครั้งแรกไม่มาปุ๊บครั้งที่สองจะขอสารออกหมายจับเลย
แต่ว่าคุณกิติศักดิ์เขาบอกแล้วเขายินดีไปพบพนักงานสอบสวนนะคะ
แล้วก็เลยถามว่าเอาแต่สวกิติศักดิ์บอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลย
นี่มีประเด็นการเมืองเบื้องหลังหรือเปล่ารับใบสั่งใครยังไงมาหรือเปล่า
โจ๊กก็บอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าคดีนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมษายนแล้ว
ลองฟังเสียงบิ๊กโจ๊กแล้วก็สวเกียรติศักดิ์กันหน่อยนะคะ ตราบใดก็ตามที่ พนักงานสอบสวนยังไม่ได้สั่งฟ้องนะครับนะหรือว่าศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุดถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับแต่ตำรวจก็ต้องทำไปตามพยานหลักฐานนะครับเพราะต้นทางมันคือตำรวจในคดีนี้ก็พยายามทำอย่างตรงไปตรงมาและเร่งรัดให้เป็นธรรมนะครับนะแต่ส่วนนอกจากนี้นะครับนะผมก็จะกราบเรียน ท่านเจ้าคณะ นะครับท่านเจ้าคณะ
ซึ่งท่านอยู่ที่กรุงเทพนะครับนะเพื่อให้ท่านเนี่ย ได้มีคำสั่งนะครับ
เพราะว่าในเรื่องของการ ดูทรัพย์สินต่างๆนะครับเป็นเรื่องของทางทางวัดนะครับ
แต่ว่าต้องมีกรรมการกลางนะครับเพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรม
จะเรียกว่าผู้มีอิทธิพลแล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นนักสร้างพระขายจำนวน ห้าหก คนเนี่ย
ยึดเงินวัด นะยึดวัดมาแล้วก็ยึดเงินบริจาคเนี่ย
ไปกว่าร้อยหกล้านมันเป็น ใบเรียกหมายเรียกนะครับ
หมายเรียกให้สว ไปรับทราบข้อกล่าวหา ซึ่งสวยังไม่ทราบ
แล้วก็ยังไม่เห็นนะครับว่า เป็น ใบเรียกในข้อหาใด
นะครับประเด็นใดไม่ได้ไปเข้าไปยุ่งเกี่ยว
หรือเข้าไปในวัดหรือ เอ่อ มีส่วนรู้เห็นกับการเอ่อ
ที่ กล่าวอ้าง ในการที่มีชายชุดดำ

อะก็เดี๋ยวรอดูหนึ่งมิถุนายนนะคะเพราะว่าสวกิติศักดิ์บอกว่า
ยินดีให้ความร่วมมือเรียกมาก็พร้อมจะไปพบ อืม
เขาว่าอย่างนั้น ว่าอย่างนั้นเขาบอกไม่เกี่ยวกับการเมืองบิ๊กโจ๊กบอก
อันนี้อันนี้บิ๊กโจ๊กพูดถึงกรณีนี้ไปใช่ไหมคะ
มีการอัปเดตคดีความของเรื่องของทนายพัฒน์ด้วยถูกต้องนะคะ
โจ๊กก็ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าในเรื่องนี้ค่ะ
บอกว่าทางทนายพัฒน์เองเนี่ยเขาเข้ามาพบตำรวจตามหมายเรียกนะคะ
แล้วก็ขอให้ปล่อยตัวชั่วคราวเหมือนกับ คดีของรองออฟ
เพราะว่าจริงเขาโดนในข้อหาเดียวกันถูกไหมคะ
คือตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำแล้วก็หลังจากสอบปากคำเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย
พนักงานสอบสวนก็จะปล่อยตัวทนายความ ตามกระบวนการของกฎหมาย
ซึ่งการปล่อยชั่วคราวครั้งนี้เป็นไปตามมาตรฐานเดียวกับรองออฟค่ะ
เนื่องจากว่าทั้งคู่ถูกดำเนินคดีในข้อหาเดียวกันก็คือร่วมกันทำลายพยานหลักฐาน นะคะ
แล้วก็ยืนยันบอกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยมีพยานหลักฐานแน่นหนาที่จะดำเนินคดีในข้อหาดังกล่าวกับทางทนายความคนดังกล่าวนี้
หากไม่มีพยาหลักฐานศาลคงไม่อนุญาตให้ออกหมายเรียกนะคะ
โดยวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ บิ๊กโจ๊กก็จะเดินทางไปประชุมร่วมกับตำรวจภูธรภาคเจ็ด
เพื่อที่จะมีการเร่งรัดสำนวนการสืบสวนสอบสวนแล้วก็สรุปสำนวนส่งให้พนักงานอัยการพิจารณาให้มีความคิดเห็นทางคดีภายในสัปดาห์หน้านี้แล้วนะคะ
ล่าสุดทนายภาคให้ปากคำแล้ว มีเสียง ให้ฟังด้วยค่ะไปฟังเสียงกันฮะ
เป็นคนไม่ใช้กระเป๋าแบรนด์ด้วยไม่รู้ไม่รู้จักแบรนด์ไม่รู้จักขนาดไซส์ขนาดหรืออะไรเท่าไหร่เลย
ฟังแต่ที่พวกท่านไปเอามานั่นแหละแอมไม่ได้เป็นคนบอกนะคะ แอมไม่ได้เป็นคน
เป็นคนอื่นพูดค่ะ อึ้งเหมือนกันเลยเหมือนกันอย่าบอกอย่าบอก
คนรับของ ของผู้ต้องหา อีกคนหนึ่ง ผู้ต้องหาอีกคนหนึ่ง
ไม่อยากให้เป็นทนายในคดีนี้เพราะว่า รู้เป็นความลับของลูกความมันหลายอย่างอยู่
จะรีบไป ศาลเรียก เดี๋ยวกันนะอะเดี๋ยวให้ไปตอบในสำนวนเนาะ รู้จักกับ คนนี้ไหมคุณแก้ว
เลยไปตอบในนั้นเลยที เดียว เราทำในสิ่งที่มันถูกต้องอะไรที่คิดชั่วทำชั่วเราไม่ทำ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดู ดูในสำนวนเลย
เราทำแต่สิ่งที่ดีแล้วมันอยู่ในกรอบของกฎหมาย
คือเขาบอกว่าประเด็นที่เขาโดนหมายเรียกเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากที่ตำรวจสอบปากคำ
หนึ่งในผู้ต้องหาแล้วก็เหมือนกับว่าโยนมาที่ทนายพัฒน์
ซึ่งหนึ่งในผู้ต้องหาหลายคนก็เดากันว่าจะใครล่ะที่โดนข้อหาเดียวกัน
ก็คือ เขาคาดว่าเป็นรองออฟ เขาคาดกันว่า
ใช่เพราะเหมือนกับทนายพัฒน์บอกว่ารองออฟอะไม่อยากให้ทนายพัฒน์อะ
เป็นทนายในคดีของแอมเพราะว่าเมื่อกี้ที่เขาให้สัมภาษณ์ว่า
รู้ความลับหลายอย่างของลูกความหรืออะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่นายพัฒน์บอกไว้ ซึ่งถ้าสมมุติเอาจริงๆก็คือ
เขากำลังงงกันถึงเรื่องเส้นทางของกระเป๋าถูกต้องไหม ว่าใครเป็นคนวางแผน ใช่
บอกส่งกลับมาซึ่งเหมือนเหมือนต้องมีคนเขาคาดว่าแนะนำ
ตามข่าวนะฮะตามข่าวต้องมีคนแนะนำไกด์ไลน์ เออ
ว่าต้องส่งไปที่นี่ให้คนนี้ไปส่ง อ่า
ส่งไปที่บ้านเก่าซึ่งก็ไม่มีคนอยู่ด้วย
แต่เขาจะฟ้องแล้วนะพี่มดหนู ไม่หรอกสรุปสุดท้าย
ตำรวจเขาก็ต้องมีหลักฐานแหละถ้าเขาไม่มีหลักฐาน
เขาก็จะมาแบบแจ้งข้อหาหรือข้อเก่าหาอะไรก็ไม่ได้อยู่ดี
ดังนั้นก็ไปอยู่ที่พยานหลักฐานต่างนั่นแหละ
โจ๊กเขาก็ตอบมาว่าเขาคิดว่าเขามีพยานหลักฐานที่ค่อนข้างหนาแน่น
แต่เห็นว่าหนึ่งมิถุนายนนี้แอมจะฟ้องคุณระพีนะคะหมินประมาท
แล้วก็จะมีการเบิกตัวทนายพัฒน์บอกว่าหนึ่งมิถุนายนนี้ทุกคนจะได้เห็นแอมค่ะ
ทุกคนจะเห็นแอมออกมา ใครคะ ใช่แล้วก็บอกว่า
คนที่เป็นคนมา ที่เป็นคนต่อจิ๊กซอทั้งหมด

เราย้อนกลับไปเพราะพอยังมียังพอมีเวลาย้อนได้อยู่ อืม
ย้อนกลับไปจริงเนี่ย คุณระพีเนี่ยเป็นคนต่อจิ๊กซอ
เขามีความสงสัยว่าเฮ้ยทำไมไปปล่อยปลา

แล้วมีการไปดูกล้องวงจรปิดต่างพฤติกรรมของแอม
ในวันที่เกิดเหตุคือวันที่ไปปล่อยปลานั่นแหละ

แล้วบอกไปเข้าห้องน้ำสักพักเดินเข้ามา

หลังจากที่เขาต่อจิ๊กซอปุ๊บมันถึงมีคดีเคส

ใช่ก็ตามมาเรื่อยนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าแอมจะฟ้องหมินประมาท

จะเบิกตัวออกมาจากทันทะสถานหญิงกลาง
ทนายพัฒน์บอกว่าล่าสุดที่ไปเยี่ยมก็คือ

กินข้าวได้อะไรได้ท้องก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว

อยากเห็นแอม ก็คนคงอยากรู้ว่าแอมอยู่ในเรือนจำเป็นยังไงบ้างจากโอ้โหคดีที่มัน
ถาโถมแบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเยอะ
ขนาดนี้เขาจะอยู่ยังไงมีความเป็นอยู่แบบไหน เขาอยู่ข้างในเขาไม่น่าจะ
ข่าวคราวข้างนอกนะ ก็แต่ถ้าทนายพัฒน์เข้าไปพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือ แต่ก็คือ ก็คนที่ฟ้องคือไม่ใช่ตัวเขาเอง แต่เขาจะไล่ฟ้องนะพี่มด

นึกออกไปว่าใครพูดอะไรยังไง
จะฟ้องพิธีกรดังฟ้องสื่อฟ้องตำรวจ

ใช่แล้วก็ฟ้องชุดทำงานตำรวจอะที่ทำงานในคดีนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม
แหละก็ไปดู ไปฟ้องกล้องวงจรปิดด้วยไหมลูก

เพราะเขาก็ต่อจิ๊กซอกันมา

สืบสวนเองก็ทำหน้าที่ตามมาตรฐานวิชาชีพ
ใช่ถูกก็เป็นสิทธิ์ของทุกคน บอกแบบนี้
ถ้าเกิดคุณอยากจะฟ้องมันก็อยู่ ที่ ใช่

อันนี้ต้องใช้คำว่าคดีประวัติศาสตร์
ซึ่งคนงงไปหมดเลยเห็นไหม
สักพักมีดารงดาราเข้ามาเกี่ยวข้อง
ฉันมีสัมภาษณ์สัมภาษณ์ไอซ์พิชยาไง
ไอซ์รู้ว่าไอสายนายน่ากลัวเพราะอะไรรู้ป่ะดูข่าว

ขวดเดียวกันเลยคือแบบขวดคือดูข่าวเนี่ยแหละ

หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยไอ้บอก
น่ากลัวมากแล้วแบบว่ารู้ว่ามันฆ่าคนตายได้ก็เลยแบบว่า
ไม่มีใครกล้าแตะ ต้องเลย ไปแจ้งตำรวจเลยอืม
แล้วก็ทำให้คนพูดถึงสายนายกันทั่วประเทศเลย
แล้วแม้กระทั่งคดีนี้ทำไงรู้ไหม

ใช่คนไว้ใจกันแบบน้อยลงแบบถนัดตาเลยอะ

แต่เราไปกินของกับเพื่อนจะยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นตอนนี้ก็เป็นแบบข้อข้อมูลที่แบบคนได้รู้ว่าไซยาไนด์มันคืออะไรล่ะ
แต่ณวันนี้ก็ทำให้รู้ว่าต้องระวังสายนาย
แต่ก็ต้องดูคดีนี้ต่อไปว่ามันจะเป็นยังไง
มันต้องดูอะน้อง มันต้องดูว่าเฮ้ยใช่ใช่ค่ะ
จากที่แบบว่าคนเสียชีวิตปุ๊บกลายเป็นแบบตอนนี้แอมให้การว่า
มันมีเกี่ยวกับการใช้สารเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใครเป็นคนวางแผนทำไมเส้นทางการขนส่งกระเป๋า
นี่มันพล็อตซีรีส์จริงนะเนี่ย

แต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่คนดูเป็นร้านทำผม
เขาบอกหนูถ้าไม่ไฮโซหนูอย่าไป

เตียงแพงมากอะหลักแสนเลยอะเตียง
รถรถทัวร์ลงหนักเลยเจ้าของร้านผมเนี่ย

ร้านทำผมสันกำแพงทำผมห้าพันห้าไม่
ร้านช่างโอนะครับ ร้านช่างโอ ราคาก็คือตามงานที่เราออกไป
ใครจะมาเม้นยังไงกลุ่มรากย่าเท่านั้นนะครับ

ช่างโอไม่แคร์เพราะช่างโอไม่ได้เน้นกลุ่มอย่างนั้น

มาดูเตียงสระก่อนครับ เตียงสระตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่น

ตัวละแปดแสนจ้าเครื่องดัดตัวนี้เครื่องละแสนแปดนะคะ
นำเข้าจากเกาหลีสองเครื่องก็สามแสนหก
อันนี้ยังไม่ได้รวมแกนนะคะ แกนดัด แกนละห้าร้อยค่ะ
ซื้อทั้งหมดกี่แกนคะวันที่ไปเกาหลีวันนั้นเนี่ยค่ะ
ซื้อมาเยอะแยะมากเนี่ยค่ะก็คือเครื่องดัดสองเครื่องเนี้ย
คือซื้อบ้านคนจนได้เลยนะคะเนี่ยค่ะแล้วจะไม่ให้คิดราคาแบบเครื่องจีนได้ยังไง
เครื่องจีนเครื่องไม่กี่ไม่กี่พันนะคะพันกว่าบาทสองพันกว่าบาท
สภาพผมก็ออกมาตามนั้นนะคะมันมีด้วยเหรอคะของถูกและดี
มีแต่ของดีและคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปนะคะทุกอย่างก็คือนำเข้าจากเกาหลีนะคะ
จะมาหาสระใดแปดสิบร้อยหนึ่งที่ร้านไม่ต้องมานะจ๊ะเพราะที่ร้านไม่เน้นกลุ่มตลาดล่างค่ะ
ของที่ร้านเราใช้ก็คือหลักหมื่นทุกอย่าง กรรไกรที่ตัดก็ใช้ตัวละแสนแปดแสนเก้า
ทุกอย่างก็คือพรีเมียมหมดถ้าต้องการของดีมานะคะ
น้ำยาที่ใช้ก็คือนำเข้าจากเกาหลีไปนำเข้ามาเองไม่ได้ใช้ของเกตตลาดที่เรา
อันนี้แหละขอใช้คุณสรยุทธ์กรี๊ดมันออกมา
มันแรงคือ เดี๋ยวก่อนนะ
ฉันว่าฉันสนิทกับช่างผมมือหนึ่งหลายคนนะ

เราก็รู้จักหมด รุ่นใหญ่กันหมดแล้ว
อุปกรณ์มันก็ส่วนหนึ่งน้อง

คือประเด็นตรงที่ว่าเขาใช้ของดี
แต่ว่ามันไม่ต้องไปเปรียบเทียบหรือแบ่งชนชั้นไงว่า ใครเข้าได้เข้าไม่ได้ เช่น
ของอันนี้ซื้อบ้านได้คือมัน คำพูดว่าบ้านคนจนจนหลังหนึ่ง
โหแรงไง โอ้โห คือเขาบอกร้านของตัวเองเนี่ยไม่ต้อนรับลูกค้าระดับรากหญ้า อืมใช่
เนี่ย หรือลูกค้าไม่พร้อมจะจ่ายค่าบริการในราคาแพง
เนื่องจากเครื่องมืออุปกรณ์ในร้านเนี่ยเป็นของดีคุณภาพสูง
สูง นะสั่งตรงจากต่างประเทศ
บางชิ้นเนี่ยสามารถซื้อบ้านคนจนได้เลยนะ
มันอืม คือยังไงอะสติค่ะสติค่ะแถมฝีมือของช่างเนี่ย
ในการให้บริการยังอยู่ในระดับสูงเพราะฉะนั้นแอนนี่เวย์ราคาจะต้องสูงเป็นธรรมดา
จนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ฮะในที่สุดไหว้สวยรวยกระเช้ามันมีจริง
พวงมาลัย พวงมาลัยมาเลย พวงมาลัยมีจริง ขอคลิปมาค่ะแองจี้มา
ขอโทษอาจารย์ทำผมทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนช่างทำผม
ทำผมทุกคนนะครับ แล้วก็คนที่มาเม้นทุกคนนะครับ
ช่างโอไม่เคยถือโกรธโทษใครเลย คือมันเป็นความผิดความโง่
ความเก่าของช่างเองที่ไม่ รู้จักถือว่าเป็นบทเรียนของ
ยั้งชั่งใจ ถือว่าเป็นบทเรียนของชีวิตเลยครับ
แต่เม้นต์หลายเม้นต์เขาบอกไงนะไม่โกรธนะ
อ๋ออยู่สรรกำแพงฉันนึกว่าเหรอ

คนตลาดร่างที่ชอบของถูกต้นทุนชี
โอ้ คือ

ไม่จำเป็นจะต้องไปดูถูกคนที่

คุณผู้ชมเขียนมาเยอะบอกว่าใช้ของที่ร้านแพงแต่ทำไมพวงมาลัยถูกจัง

คุณผู้ชมก็เขียนกันมาดูสิ
ถ้าสมมุติคุณไปบอกเขาอย่างนั้นจะไปแบ่งทำไมวะ
แกนดัดผมห้าร้อยบาท เออ อืม
ว่างจะให้อยู่กับช่างผมเนี่ยของฉัน
ช่างผมของพี่ไม่ต้องใช้ของแพง นะเน้นฝีมือ ไม่ต้อง
ไม่ใช่ฝีมือลูกทำได้คนเดียวในวงการบันเทิง

อธิบายฉันฟังตั้งแต่ขึ้นบนรถงานส่วนคนโดนตี

อธิบายฉันฟังอย่างอะไรนะเธอ
ปกติพี่ก้องเวลาเขาอยู่ข้างนอกเขาไม่ค่อยพูดนะ

เก่งสุดผมไม่ต้องใดดีลูกใดได้กระบังอย่างนี้แหละ
แต่เก่งสุดปากต้องคอยรับปากรับคำกับฉัน
ถ้าอยู่ได้อยู่ยาวยี่สิบปีผ่านไป
เพราะว่าไม่เคยเปลี่ยนทรงผม พี่หนุ่มก็ถึงอยู่ได้
รับปากรับคำกับเขาได้เห็นไหม
สมมุติคุณแม่แบบจะเกลียดจะยังไงต่างนะแม่ต้องใช้เขา
เพราะเวลาเขาไปทำบุญที่ไหนเห็นกับตาเลย

เขาไม่ขอพรตัวเองนะเขาจะขอพรให้แม่มดดำก่อน

เออ

มีน้ำใจ ใช่เนี่ย

เดี๋ยวนี้เขาต้องใช้ไงนะรวยกระเช้า

อันไหนที่ดีก็จะน้อมรับเอากลับไปพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น

อันไหนที่ผิดไม่เหมาะสมจะรีบแก้ไขดีขึ้น
ต่อมาผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังช่างเจ้าของร้าน

แค่นี้ทัวร์ยิ่งกว่าทัวร์อีก ร้านคน

เลยเหมือนคว่ำลงไปที่หน้าร้านเลย

ของเขาเนี่ยเอาเอาของแพงมาใช้กับพ่อแม่

แต่ขำอะไร แต่ราคาไม่ได้แพง
ร้านทำผมทั่วไปก็เริ่มที่สองร้อยห้าสิบบาท
แต่พลาดตรงที่พูดถึงคนรากย่า

เราใช้ของดีของนำเข้าของพรีเมียม
ราคามันก็เลยอาจจะสูงกว่าร้านอื่นนิดนึง

อืม ถูก อืม ไม่จะพูดทำไมก่อนก็แบบ

เทียบเปรียบเทียบคนเขาก็อดคิดไม่ได้ว่า
แปลว่าจริง ๆ คุณคิดแบบนั้นหรือเปล่าแต่อะเขาขอโทษแล้ว ก็หวังว่า จบ จบหรือเปล่า

หรือว่าอยากจะชอบฝีมือการทำของช่างที่ร้านก็วาง
ไปอีกเรื่องหนึ่งเนาะ โอ้ช่างโอในตำนานเนาะ

อยากจะคุยหลังไมค์ถามมาสิ

ได้ค่ะ บางทีเพิ่งนึกได้

เวลาก็โอ้ฉันไม่รู้หนูมันรู้
พอหลังไมค์ฝั่งใครอะ แม่
ก็ต้องบางทีแม่หน้าจอกับหลังจอแม่ต้องเหมือนกันนะ
แองจี้ เวลา กูอ่านคอมเมนต์ทัวร์กูเจ็บอยู่คนเดียวนะ อืม ไม่

วีรสตรีอะมักจะมีรอยแผลกว่าคนอื่น

วาย เอา

พลตำรวจโทนิธิธรจินตกานนท์นะฮะ
ผู้บัญชาการประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ในฐานะหัวหน้าคณะทำงานเสริมสร้าง
ภาครัฐตำรวจจราจรก็เปิดเผยว่า
ดาบตำรวจจักรภูมิเสมียนชัยตำรวจจราจร

กองบังคับการตำรวจจราจรเนี่ย
วันนี้ได้เห็นนี่ภาพนี้น่ารักมากมาก
คือทำคลอดฉุกเฉินให้กับหญิงสาวชาวเมียนมาร์จ้ะ
ที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านรามคำแหงห้าสิบ
ทางตำรวจจราจรเขาเขาจะต้องฝึกมาใช่ไหมพวกนี้มิ้น

ก็จะมีอาสาสมัครอาสาสมัครเขาจะต้องไปอบรมกันอย่างเงี้ย
ในการช่วยเหลือเด็กทารกอย่างเร่งด่วนนะ
โดยการใช้ลูกยางแดงดูดของเหลวภายในช่องปากแล้วก็จมูก
นี่ถึงลูกยางแดงใช่ไหม
ที่เป็นแบบบีบที่เป็นเหมือนตัวบีบ
เพื่อป้องกันไม่ให้ทารกน้อยสำลัก

พร้อมกับเปลี่ยนผ้าห่อตัวทารกใหม่เพื่อสร้างความอบอุ่น
รวมถึงใช้แคมป์นะครับ หนีบหรือครีมหนีบสายสดือระหว่างรอหมอ

ต่อมาคุณหมอก็ตัดสายสดือแม่และเด็กก็ปลอดภัย
โดยกรณีช่วยทำคลอดหญิงสาวชาวเมียนมาครั้งนี้

สิบเจ็ดนะฮะ เออ สองห้าเจ็ดต้องมา
ฉันว่าเลขนี้สวย กำลังจะบอกเลยว่าเลขมาเชียว

จดก่อนทำมาคนที่สองร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วว้าว
ที่ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริช่วยทำคลอดทั้งนี้

เขาจะมีอยู่โดยโครงการพระราชดำริเนี่ย
หรือกองบังคับการตำรวจจราจรเนาะ
อืม อืม
อะ เตือนฝนกันหน่อยดีไหมคะ

คือเห็นว่าหลายคนเล็งจะไปเที่ยวกันอยู่
บางทีแบบอาจจะออกต่างจังหวัดไปเที่ยวครอบครัวกัน

ฝนตกหนักมาเลยจ้า
รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะคะ
ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกก็บอกว่า
กรมอุตุเขาออกประกาศเตือนมาค่ะว่า
พฤษภาคมนี้เนี่ยมันจะมีพายุ
เป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ

แล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำที่เวียดนาม

ลงไปที่อ่าวมัตตะบันก่อนจะผ่านไปเมียนมาค่ะ

ฝนจะเพิ่มขึ้นลมจะแรงขึ้น
บางแห่งเนี่ยฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ

ภาคกลางกรุงเทพปริมณฑล
ตามที่เห็นก้อนเมฆขมุกขมัวในภาพนี้เลย
เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ

พายุเข้าก็ต้องดูแลสอดส่องกันให้ดี
ส่วนทางใต้ค่ะคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยกำลังแรงขึ้น
ทะเลอันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ฝนฟ้าขนองตรงไหนคลื่นอาจจะทะลุไปมากกว่าสามเมตรด้วยนะคะ
อ่าวไทยคลื่นจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
เพราะฉะนั้นชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
แล้วก็ถ้าตรงไหนมีฝนฟ้าขนองเนี่ย
ไม่เสี่ยงดีที่สุดนะคะหลีกเลี่ยงได้ให้ให้เลี่ยงไปเลย
ไม่ต้องแบบว่าท้าพายุไป
เราจะออกไปล่าท้าฝันเนี่ยไม่เอานะคะ

อีกหนึ่งเรื่องไปอัปเดตเรื่องของคุณใบเตยกันสักนิดนึงนะคะ
ความเป็นอยู่ของใบเตยที่ทันทะสถานหญิง
เพราะว่าจริงเข้าไปถึงปุ๊บเขาก็ต้องมีการกักตัวสิบวันใช่ไหมคะ
ทีนี้เนี่ยหลังจากสิบวันนั้นก็คือ
มีโอกาสได้พบกับญาติแล้วก็ทนายส่วนตัวแล้ว
แต่ล่าสุดทนายส่วนตัวได้เข้าไปพบกับคุณใบเตยแล้วก็ได้ทราบจากคุณใบเตยด้วยว่าใบเตย
ซึ่งใบเตยกับแฟนของลุคเนี่ยรู้จักกันมาเป็นระยะเวลาสิบปีนะคะต่างคนต่างช่วยเหลือกันตลอดซึ่งตอนนี้ใบเตยก็
คือตัดผมสั้นแล้ว อยู่ที่บริเวณต้นคอหลัง หลังจากนี้ก็คือใบเตยยังคงต้องกักตัวเป็นระยะเวลาอีกสิบวันค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่ ศาลเนี่ยออกมานัดสอบปากคำใช่ไหมกลับเข้าไปก็ต้องกักตัวเพิ่มอีกสิบวัน
ค่ะ เออก็ยังอยู่ในแดนกักตัวอยู่ ตอนนี้ ก็ต้องกักตัวอยู่แต่ตัดผมสั้นละ
ผมสั้นแล้ว น่าจะมีการทำเรื่องยื่นขอประกันเรื่อยๆหรือเปล่าคะใช่ไหม เนาะ ก็เนี่ยแล้วก็ออกมา
ก็ต้องดูกันเนอะเรื่องนี้ยาวยังอีกยาวนะฮะพักเบรกแล้วเหรอแองจี้

เออ

ไปไกลแล้วน้องแอฟ

คุณทิมพิธา ที่เขาบอกว่าเมื่อวานแหวนเหมือนกันน่ะลูก อ่าแต่พี่แอฟ จิ้นแล้วจิ้นอีกไปเลย

คุณนายแอปเขาก็มาพูดในรายการแชร์ข่าวแล้วไงว่าแหวนส่วนตัว
คิดอะไรเยอะนะฮะใส่ปกติอยู่แล้ว

ก็คือตอนนี้คุณทิมก็แบบว่าอย่างที่บอกน้ำหนักลงไปตั้งสี่กิโลเมื่อกี้เล่า
ที่คนไปแชร์กันว่าทำไมคุณทิมชอบชอบดึงกางเกง
ต้องดึงสิเพราะว่าคุณทิมเป็นคนผอมไปเลย
กลายเป็นแบบว่าน้ำหนักลงไปสี่กิโลอะ นะเขา ค่ะ
คุณแอฟบอกคิมน่าจะมีเรื่องเครียดเยอะพออยู่แล้ว
ล่าสุดคุณทิมพิธานะฮะลิ้มเจริญรัฐ

คาดิเดตนายกคนที่
ก็ถูกผู้สื่อข่าวเนี่ยจ่อไมค์สัมภาษณ์ปกติต้องอู้
เขาจะต้องสัมภาษณ์เรื่องการเมืองเครียดใช่ไหม
ก็แปลกดีนะฮะสังคมมันเปลี่ยนไปจริง
คนไปสามคุณทิมเรื่องอะไรแหวนแหวน
แหวนล่ะถูกต้องป่ะแหวนที่นิ้วนางข้างขวาล่ะ
ซึ่งก็ได้คำตอบเป็นแหวนพระครอบครัวที่ครอบครัวตัวเองนับถือ
พร้อมกับสายนะแล้วก็โบกมือไม่ปฏิเสธ
หลังจากที่ผู้สื่อข่าวถามแหวนมั่นป่ะ เขาบอกว่าแหวนพระ อุ้ยไปถึง
แหวนพระของครอบครัว ของแหวนพระของพ่อเขา
หรืออะไรของเขาอย่างเงี้ยแหละ ช่วงนี้แบบแบบถือเคล็ดอะไรหรือเปล่ามูอะไรหรือเปล่าแบบว่า แต่เขาไม่น่ามูนะลูก
เขาที่รู้จักว่า เขาก็บอกว่าเป็นแหวนพระนี่ไงอืมส่วนถามว่าแบบแหวนมั่นหรือเปล่า
มันอาจจะเป็นแหวนประจำตระกูลอะไรอย่างนี้ไง
อาจจะเป็นแหวนพ่อแหวนอะไรของเขาอย่างนี้ด้วย
อะไรแบบเนี้ย ก็ตั้งแต่หลังจากที่เขาถามเรื่องอะไรนะก้าวไกลจะแตกอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีแวะมาถามเรื่องนี้ไง ค่ะต้องขอ
คุณนี่จะทาบทามให้เป็นทูตเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่นะ
เพราะอะไรเขาพูดไปแล้วว่าการท่องเที่ยวของประเทศไทย
หรือแบบว่าจะพาไปปีนเขาแถวภาคเหนือ
ก็เขาไปนั่นไง เงียบกริบเลยแองจี้ เดทแอร์หมด
ตอนนั้นท่านยุ่ง

ของโอทอปของชาวบ้านขายดีเปล่า
ขายที่ก็นี่หรือเปล่าขายแพงไปหรือเปล่า

นี่เกิดมาสมเป็นลูกกัญชัยจริงเลยเนาะ
ก็จริงก็หนูเวลาท่านไปโอท็อปท่านก็ดูของ

หรือว่าในเพจท่านอาจจะไม่ค่อยได้ลงไหมอะไรอย่างนี้

นาฬิกาสองเรือนท่านยังเดิน เออใช่ใช่

เวลาไปไหนคนชอบไปดูเลขนายก
ตามเลข จริงเหรอจริงเหรอ อืม
เดี๋ยวนายกก็จะเป็นนายกต้องไปหลายจังหวัดไปทุกจังหวัดอยู่แล้วล่ะ

แล้วก็บอกโอเคล่ะเมื่อทำกระแสออนไลน์ได้ขนาดนี้
ก็ใช้คุณพิธาตั้งแต่ตอนนี้ก็ได้การท่องเที่ยว

ก็นี่ไงหน่วยงานรัฐแต่เขาน่าจะจ้างไม่ได้สิเพราะว่า
บาทรับได้สามพันบาท
ต้องจ่ายแค่สองพันเก้าร้อยบาทเหลืออีกร้อยหนึ่ง
ต้องหักผสมภาษีอีกถูกดีด้วย

อย่าเป็นเลยคุณพิธาไปเที่ยวเฉยเถอะ

เนาะ

แม้ว่ามันจะยังค้างคาอยู่กับเรื่องของคุณจิน
ถึงตอนนี้ก็คือยังไม่ยอมมาเซ็นใบหย่าให้

ล่าสุดคุณหญิงก็มีการเปิดเผยเรื่องของการหย่าเรา

จากเวลามันจะเป็นตัวคำตอบของมันเอง
ซึ่งมันก็มีบทสรุปที่เป็นทางออกชัดเจนแล้วของเราสองคน
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์สามีภรรยาเราไม่ต้องไปคิดถึงตรงนั้น
ทำแค่พ่อกับแม่ให้ดีที่สุดจบ
ในส่วนของการฟ้องร้องยืนยันไม่ใช่เป็นการฟ้องหย่านะคะ
แต่เป็นการฟ้องบุคคลที่สามที่กระทำให้เกิดปัญหา
ยังยืนยันคำเดิมบอกว่าให้กฎหมายเป็นตัวดำเนินการจัดการดีกว่า

เพราะว่าสารรับฟ้องแล้วก็ให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย

แต่เห็นภาพคุณหญิงไปสวิสไหมกับพี่วุ้นอะ

เออไปสวิสกับพี่วุ้นไปเซวาไปของเซวา

ช็อตที่อะไรเอาลิปสติกเขียนกระจกอะ

มีเพลงอยู่นี่นี่นี่นี่

แต่อาจจะใช้เซวาเยอะไปหน่อยหน้าตึง
อ๋อโบท็อกค่ะเซวาไม่ได้ช่วยทำให้หน้าตึงได้ค่ะ

ชัดเจนจบ ไป

สองสาวนะคะเด็กไทยที่เตรียมตัวเดบิวต์เป็นศิลปินเกาหลีค่ะ
ก็คือน้องแพร่พาริตากับน้องแคนนี่ชิกิต้า
ล่าสุดโลกโซเชียลแชร์ภาพว่าน้องทั้งสองคนเดินทางกลับมาประเทศไทย
ก็คิดว่าสองสาวเนี่ยน่าจะเดินทางกลับมาดูคอนเสิร์ตพี่นั่นแหละ
ที่แฟนบลิงค์ ราช มัง อืม นั่นแหละค่ะ ราชมังอืมเนาะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม นะอืมโอเค ไป สดกว่าไทย เพิ่มเวลา